ก็มีเรื่องราวความเชื่อของสัตว์แปลกที่ชาวล้านนาเขานับถือกัน
ว่าจะให้โชคให้ลาบให้เงินให้ทอง
มันก็คือแมงสี่หูห้าตา

เขาเรียกว่าแมงสี่หูห้าตามันมีความแปลกประหลาดยังไง

นี่คือหน้าตาของแมงสี่หูห้าตานะคะคุณผู้ชม
ดูใกล้ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางของล้านนาเลยแหละ
แมงสี่หูห้าตาเนี่ยจะมีลักษณะตัวอ้วนเตี้ยนะคะ
ลักษณะลำตัวจะเหมือนหมีแพนด้า
แล้วก็มีขนยาวสีดำปกคลุมร่างกายเต็มไปหมดเลย
สังเกตดูว่าที่เรียกว่าแมงสี่หูห้าตา
เพราะว่ามันมีห้าตาและสี่หูใช่ไหม

คุณเห็นเมื่อสักครู่ไหมเป็นทองด้านล่าง
เขาเชื่อกันบอกว่าถ้าแมงสี่หูห้าตากินถ่านไฟสีแดง
มันจะถ่ายออกมาเป็นทองคำ
และถ้าเกิดว่ากินเหล็กเข้าไป

ก็คือถ่ายออกมาเป็นเงินเป็นทองนั่นแหละ
ที่มาของแมงสี่หูห้าตานี้ก็มาจากนิทานธรรมะตั้งแต่โบราณของชาวล้านนา
ที่มีบทสรุปในเรื่องของการสอนให้มนุษย์รู้จักให้
รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก
ซึ่งทางวัดเจ็ดลินเนี่ยนะคะได้สร้างแมงสี่หูห้าตาเอาไว้ในวัดตั้งนานแล้ว
แล้วก็มีผู้ที่นิยมเข้ามากราบไหว้บูชามาโดยตลอด
หลายคนก็ได้โชคได้ลาบกลับไปจริงจนมีคนเชื่อว่าแมงสี่หูห้าตา
ตอนนี้เป็นสัญลักษณ์และเป็นเสน่ห์ของโชคดีนะคะจะทำให้เราโชคดี
นอกจากนี้ในสระบัวของวัดแห่งนี้ไปดูกัน
ช่วงใกล้วันออกรางวัลแบบนี้มีคนเขาไปพบกับกบสีทอง

ไม่ได้ทาสีไม่ได้เปลี่ยนสีเป็นสีทองจริง
โผล่ตัวมาโผล่ขึ้นมาปรากฏให้เห็นอยู่ริมสระแบบนี้
อยู่นิ่งจำศีลหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน

ถ่ายรูปถ่ายรูปขอเลขเด็ด
ก็พยายามที่จะไปแตะต้องร่างกายของกบนั่นแหละ

คุณไม่ต้องเอากบขึ้นมาจุมพิษเพราะว่าไม่ได้แปลงร่างเป็นเจ้าชาย นะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาจะถูไถเพื่อที่จะได้เห็นเลขเห็นอะไรต่างขึ้นมา
บก็บอกว่าฉันก็อยู่เฉยเธอก็มาถูฉันทำไมก็ไม่รู้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าคนที่เขามีความเชื่อว่ามันเป็นสัตว์ที่มันแบบแปลก
แล้วมันโผล่ขึ้นมาช่วงนี้มันขึ้นมาทำไมล่ะ
มาช่วงปลายเดือนแบบนี้
นักท่องเที่ยวก็ไปดูหยิบมือถือมาถ่ายรูปมาแชร์ลงในโซเชียลกันเยอะแยะมากมาย
ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย

ก็เลยอ้าวไหนก็ไหนแล้ว

ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ

เดินออกมาหน้าวัดเลย ก็น่าจะเจอแผง